ฟังวิสัยทัศน์พลิกอนาคตเพื่อประเทศไทย
จากนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ที่แรกหลังเข้ารับตำแหน่ง
ดำเนินรายการโดยสรกลอดุลยานนท์
จันทร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ เก้านาฬิกา
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

โปรดติดตามตอนต่อไป